เคยมีรายได้หลักแสนบาทจากการเล่นบาสเก็ตบอลระดับอาชีพ

มาติดตามเรื่องราวนี้ได้จากคุณชูศักดิ์วงธรรมดีครับ
ลีลาที่ไม่ธรรมดาของต้นเอกสิทธิ์จูมเจริญ
สตาร์ของทีมวิวแชร์บาสเก็ตบอลวัย สามสิบแปด ปี
สร้างความยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนให้ไทยมาหลายสมัย

เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง
หลังประสบอุบัติเหตุจนต้องกลายเป็นคนพิการ

คือเข้ามาเล่นเหมือนกับเป็นเด็กใหม่
ชอบอะไรก็ทำตามภาษาของเรามีแนวฝึก
ใครสอนอะไรมาเราก็รับหมดทุกอย่างเรารับหมด
ตอนนั้นอายุผมยังแค่ประมาณ สิบแปด

แต่ชอบดูเอาของคนอื่น
เอามาประดับความรู้แล้วก็ฝึกตามคนที่เขาเก่ง
ไม่น่าเชื่อว่าความสามารถที่เกิดจากพรแสวง
จะทำให้เอกสิทธิ์มีรายได้หลักแสนบาท
จากการที่เคยไปเล่นบาสเกตบอลอาชีพระดับทัวร์นาเมนต์ที่ดูไบ
ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตเมื่อปีที่แล้ว
ต้นนะครับก็ถือว่า ต้องต้องยอมรับว่า
ที่ผมรู้จักมาและสัมผัสมาอย่างลึกซึ้ง

ก็เห็นเขาเป็นนักกีฬาที่น่าจะเป็นต้นแบบเลยนะ

ต้นแบบของนักกีฬานักกีฬาทุกคนน่าจะดูไว้เป็นตัวอย่าง
คือเขามีความตั้งใจในการ ซ้อมในการเล่นสูงมาก
ถ้าจะบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ติดทีมชาติไทย
เขาไปติดทีมชาติญี่ปุ่นหรือติดทีมชาติเกาหลี

อย่างต้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทางลีกตุรกีติดต่อมานะครับ
ประสานมาทางเราทีนี้ทางเราเองเนี่ยทางสตาฟโค้ชทางทีมงานเนี่ย
แล้วก็ตัวเขาเองเราปรึกษาหาลือกัน
ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ตุรกีมันไม่ค่อยสงบอะ
เราก็เลยกลัวเรื่องความปลอดภัย
เชื่อว่าคนพิการทุกคนหากมีความตั้งใจจริง
การจะประสบความสำเร็จคงไม่ใช่เรื่องยาก

สอง ต้องมีความมุ่งมั่น
ถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบเรื่องยาก

ผมนี่อย่างน้อยสิบปีถึงจะได้เก่ง
สาม ต้อง อดทนเรื่องของ ร่างกายจิตใจ
แล้วก็ทุกอย่างที่รอบข้างเรา
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน